ซื้อตั๋วจากรถทัวร์บริษัทชานทัวร์ครับ
ซื้อตัวแบบมีที่นั่งนะฮะมีเลขที่นั่งด้วย
ขึ้นไปปุ๊บมีคนนั่งอยู่แล้ว
พนักงานก็ให้เสือผืนหนึ่งแล้วไปปูนั่งกับพื้นครับคุณผู้ชม
นี่ฮะเหตุการณ์นี้คือคนที่เขาใช้บริการเนี่ย
เขาก็ไปโพสต์เอาไว้นะครับมันมีคลิปคลิปหนึ่งผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเขาตีตัวรถทัวร์จากบริษัทชานทัวร์
แต่ว่าต้องเอาเสือไปปูนั่งกับพื้นแทนนั่งเบาะ
ทั้งที่จ่ายเงินเต็มราคาสองที่นั่งรวมเป็นเงินเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ก่อนจะซื้อมีการถามแล้วว่าว่างใช่ไหมมีที่นั่งให้ใช่ไหม
แน่นอนพนักงานบอกว่างอ้าวซื้อตัวไปสองที่เจ็ดร้อยยี่สิบ เออ
สุดท้ายผู้เสียหายคุณผู้ชมเขาต้องนั่งอย่างนี้
จากขอนแก่นไปนครพนมนะฮะ
พอขึ้นไปบนรถพบว่าอ้าวที่นั่งตัวเองมีผู้โดยสารนั่งอยู่แล้วนี่นา
โดยรับขึ้นมาระหว่างทางจากระยองก่อนไปถึงขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ซึ่งก่อนทางพนักงานได้นำเสือไปปูให้นั่งแทนนะครับ
ก็มีการโทรศัพท์ไปถามแล้วไปถามคนขายตั๋วเลยนะ
คือก่อนที่พนักงานจะเอาเสือมาให้เนี่ยคนซื้อผู้โดยสารเนี่ย
โทรศัพท์ไปที่ต้นทางไปถามพนักงานขายตั๋ว นะฮะ
ว่าทำไมถึงไม่มีที่นั่งให้ทั้งที่ซื้อตัวแบบมีที่นั่งมา
คนขายก็เลยขึ้นมาที่รถแล้วก็มีการคุยกันกับเด็กรถ
สรุปได้ว่าให้ผู้เสียหายนำตัวไปขึ้นรถในรอบตีห้าแล้วกัน
ซึ่งผู้เสียหายต้องไปถึงนครพนมในตอนเช้า
เพราะว่ามีธุระด่วนในการต้องไปทำในตอนเช้า
สุดท้ายต้องยอมจำใจนะไปตีห้าไม่ได้เพราะว่ามีงานด่วน
สุดท้ายต้องยอมจำใจนั่งเสือแทน
ก็เลยสอบถามไปยังผู้จัดการของบริษัทชานทัวร์ได้คำตอบว่า
คือแค่รับฟังแต่ยังไม่มีแนวทางแก้ไขให้
แค่รับฟังแล้วก็บอกว่าพนักงานได้สอบถามผู้เสียหายไปแล้ว
สามารถคืนเงินได้จะรับเงินคืนหรือเปล่าล่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าต้องการเงินคืนไปขอเงินคืนได้
แต่ผู้เสียหายยืนยันว่าจะเดินทางต่อไป
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วที่เกิดขึ้นพนักงานบอกว่า
ให้นั่งรอบตีห้าละกันแต่เขาบอกว่าไม่ได้
เขาต้องการที่จะเดินทางไป
ทำให้ผู้เสียหายจำเป็นต้องเดินทางไปแล้วก็ต้องนั่งเสือจนไปถึงนครพนม
หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นครับสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่น
ดำเนินการเรียบร้อยนะฮะเป็นการเปรียบเทียบปรับผู้ประกอบการ
ในข้อหาบรรทุกเกินอัตราที่กำหนดปรับไปสูงสุด ห้าพัน บาท
แล้วก็มีการดำเนินการไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเอง
บางทีคนเรามีความจำเป็นต้องเดินทางแต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้
คือมันไม่ใช่ที่บอกว่าไปนั่งรอบตีห้าแล้วกันก็ซื้อเวลานี้ไง